หมอไก่มาวันนี้นะต้องบอกว่าหมอไก่เนี่ยจะมาพูดถึงราศีที่ดวงรุ่งในเดือนตุลาคมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยใกล้จะถึงเดือนตุลาคมกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาเช็คดวงกันหน่อยดีกว่านะคะ
หลังจากที่ดิฉันเช็คดวงทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะคะพบว่ามีเพียง สาม ราศีเท่านั้นที่ดวงปังดวงดีจริงๆ
โอ้โหดวงปังดวงดีดวงรุ่งพุ่งแรงในเดือนตุลาคม
ใช่ค่ะมาดูเลยนะคะราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีสิงศ์ บอกได้คำเดียวว่าดีนะ
ดวงชะตาดีมากนะคะเรียกได้ว่าเหมือนกับแบบโชคชะตากำลังเข้าข้างชาวราศีสิงห์อยู่ ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานโอ้โหมีเกณฑ์แบบว่าจะเดินก้าวหน้าแบบชนิดที่ใครก็ฉุดไม่อยู่อะ
คนสิบคนก็ฉุดไม่อยู่เลยคือช่วงนี้งานดีจริง ปังมาก
งานดีนะแต่ว่าชาวราศีสิงห์ต้องเตรียมตัวไว้อย่างหนึ่ง ต้องเตรียมตัวเพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีงานเข้ามาเยอะ ยังไงคะ
ทั้งงานลาดงานหลวงมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะสะสางงานเอาไว้
ถ้าสมมติว่าเราดองงานดองอะไรไว้ต้องรีบเคลียร์เลย เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมโอ้โหมาแบบเต็มๆนะอืม
แต่ว่าถ้าสมมุติเราคิดในแง่ที่ดี เวลางานเยอะเป็นไงคะ ยังไง
เงิน เยอะ ก็เงิน เยอะสิ เออใช่งานเยอะเงินต้อง ตามมาด้วย นะคะก็คือในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย อ๋ อ เออ
ชาวราศีสิงศ์จะสามารถหาเงินหาทองได้มาก นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานแบบมีลูกน้องบริวารอันนี้อาจจะปวดหัวหน่อย
ยังไง เพราะว่าเหมือนกับว่าลูกน้องบริวารอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจ อ่าใช่ค่ะแต่ว่าโดยรวมหมายถึงว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอ้ยดีอะ อ๋อ ครับ
ดีมากเลยนะคะแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มใช่ไหมคะ
คุ้มเพราะว่าสุดท้ายคือราศีสิงห์นี่ช่วงตุลาคมเนี่ยดวงเรื่องของการงานจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าปังมากแล้วก็ดีมากด้วยนะคะ ถูกต้องเลย
อาจจะมีอาการแบบท้อแท้เหนื่อยใจ

เออไม่ต้องท้อแล้ว
แต่ว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้เรียกว่าชาวราศีพิจิกษ์นะคะ
ถ้าสมมุติว่าเจอปัญหาอยู่ก็จะเจอหนทางสว่าง

จะเจอทางออกของปัญหาแล้ว
นั่นก็คือปัญหาอะไรที่ทำให้คุณกังวลใจอยู่
ก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น

แต่ว่าพอพิจารณาพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีพิจิกษ์

ดวงเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนก็ต้องเจออุปสรรคอยู่แล้ว
ชีวิตเหมือนกับไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด
ก็คือแบบว่าหนทางชีวิตไม่ได้โรยไปด้วยกีบกุหลาบ

แต่ด้วยความที่ชาวราศีพิจิกษ์นะคะชีวิตเนี่ยโอ้โหเจอกับอุปสรรคอยู่ตลอดเวลา
มันก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกษ์เป็นคนเก่ง

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เจออุปสรรคมาเยอะ

ค่ะ คนคนเก่งคนดีมีความสามารถ
อย่างในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีพิจิกษ์นะคะ

งานใหม่งานใหม่คนใหม่โอกาสใหม่เข้ามา
ใช่ค่ะซึ่งค่อนข้างดีแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึง

อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ดี
ที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ด้วยสำหรับราศีพิจิกษ์นะคะ
และยังมีอีกหนึ่งราศีที่ดวงรุ่งงานพุ่งก็คือ

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศรีมีนนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงขาขึ้น
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานโอ้ดีมากเลย
งานมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น

ดวงเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน
จะมีผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชา
คนที่เขามีผลกับเรื่องของงานของเราเนี่ย
จะคอยช่วยเหลือให้การอุปถัมภ์เป็นอย่างดี
ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำงานประจำอยู่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงได้ไปทำงานที่ดีขึ้นนะ
หรือว่างานที่ทำอยู่เนี่ยตอนแรกล่อแร่ล่อแร่ว่าจะดีไม่ดี
แต่ตอนนี้คือจะดีแล้วจะดีแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จ
ถ้าสมมุติว่าใครที่วิจัยฝุ่นอยู่ช่วงนี้เตะฝุ่นว่างงาน

มีโอกาสจะได้งานในช่วงเดือนตุลาคม
หรือว่าถ้าใครที่ทำการค้าขายอยู่นะคะก็เรียกได้ว่าดี
มีโอกาสที่จะได้ดีลกับหน่วยงานใหญ่

ถือว่าเป็นจังหวะดีเลยของราศีมีนในช่วงนี้
สำหรับใครที่อยากจะหางานหรือย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนงาน

แต่ว่าชาวราศรีมีนในช่วงเดือนตุลาคม

เพราะว่าชีวิตเนี่ยจะผูกพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง
ชีพจรรองเท้าต้องไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา

และถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการเงิน

จะสามารถหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้มาก
ถ้าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีมีนคนไหนเนี่ย
ติดขัดในเรื่องของการเงิน เก็บเงินไม่อยู่ใช้จ่ายเยอะ ค่ะ
ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นสถานการณ์จะคลี่คลาย

ใช่แล้วค่ะก็ครบถ้วนนะสำหรับสามราศีที่ดวงรุ่งงานพุ่ง

ราศีอื่นเรามีวิธีการเสริมดวงตัวเองไง

ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะ

ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างที่เห็นได้ด้วยตา

ก็คือการบริจาคพวกทุนการศึกษา ใช่ หนังสือเอ

นี่เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะหมอไก่มาทั้งทีแล้วเนี่ย
เราก็ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตาสำหรับผู้โชคดี
ที่เข้าไปร่วมสนุกกับเรา

วัตถุมงคลนี้มาจากเมืองเก่า
พระนครศรีอยุธยานะคะมาจากวิหารหลวงพ่อมงคลบพิษ

พุทธคุณเน้นในเรื่องของการค้าขายเมตตามหานิยมโดยเฉพาะเลย
เอาล่ะวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีแน่นอนนะคะ
สำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่วันนี้ได้แก่
คุณพัทธกรเกษรมาลาค่ะเกิดวันจันทร์ที่สิบสามมกราคมสองพันห้า
ถามมาเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักด้วยบอกว่าโสดครับ

เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะคะก็คือเรื่องของการงาน
เรื่องของการงานโอ้โหในช่วงนี้ต้องแบบว่าอดทนนิดนึง
เพราะว่าการงานเนี่ยอาจจะแบบมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาอยู่ตลอดเวลา
ในช่วงนี้จะเน้นในเรื่องของความก้าวหน้านี้ไม่ได้เลย
ต้องเน้นในเรื่องของการประคับประคองงานให้มันแบบอยู่ปกติสุขให้ดีที่สุด
เพราะว่าเขาบอกว่าการค้าขายช่วงนี้ยอดขายเขาตกเยอะมากค่ะ
จากที่เคยขายได้ก็เลยอยากได้คำแนะนำจากหมอไก่ด้วย มีไหม อ่านะเอา

ถ้าสมมุติในเรื่องของการเงินในช่วงนี้กลาง
คือยังไปได้ไม่ถึงขนาดแบบช็อตหรือว่าขาดเงินนะ
แต่ว่าในช่วงปีหน้ามีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะมาก

อาจจะผู้ใหญ่ไม่สบายเจ็บป่วยอะไรพวกนี้
ก็คือต้องวางแผนเรื่องการเงินตั้งแต่ตอนนี้เลย ค่ะ

ความรักดวงของเขาเนี่ยพื้นฐานดวงเป็นคนมีเสน่ห์

จะมีคนเข้ามาแบบจุกจิกจุกจิกอยู่ตลอดเวลา

แต่ว่าดวงเขาลงเอยยากจะมีแฟนยากว่างั้นเถอะ

เหรอคนแถวนี้ที่เกิดวันจันทร์นะ

ดูมีเสน่ห์นะแต่ก็ไม่เคยลงเอยกับใครสักที
เดี๋ยวคอหมุนคอหักกันพอดี

แล้วคุณพัทธกรเขาบอกตอนนี้โสดเลยนะ

แต่ว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับมีคู่ยาก
จะไม่แบบว่าไปตกร่องป่องชิ้นกับใครง่าย
ใช่ค่ะส่วนที่เขาบอกว่าช่วงนี้ค้าขายไม่ค่อยดี ใช่

ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ที่ใครที่กำลังประสบปัญหาอยู่

ขอให้ไปทำบุญถ้าสมมุติใครที่เจอปัญหามาก
ขอให้เน้นไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกการถ่ายชีวิตสัตว์
หรือว่าในเรื่องของการถวายผ้าไตจีวรอันนี้จะช่วยได้
ลองไปปรับใช้กันดูสะดวกแบบไหนก็ลองทำแบบนั้นนะ
ถูกต้องค่ะแต่แน่นอนวันนี้คุณพัทธกรคุณเป็นผู้โชคดีนะ
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปเลยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้คุณผู้ชมง่ายมาก

วันไหนที่คุณผู้ชมเห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นมา
เข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดพร้อมกับเรื่องที่อยากจะถามหมอไก่ได้เลย
แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีหนึ่งท่านนะคะ
หมอไก่จ๋า พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะคุยกันเรื่องอะไรดี ค่ะ
อ่าจะมาเช็คดวงเน้นในเรื่องของโชคลาภ
สามราศีที่มีเกณฑ์ได้ลาบแบบจัง
จังเลยเอาสิเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันต่อ
สำหรับวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับหมอไก่ครับ